ติดตามข่าวนี้ดีๆนะคะ เพราะว่าปลายเดือนตุลาคมนี้แล้วนะคะ ที่จะมีการย้ายวินรถตู้ไปที่สถานีขนส่งกรุงเทพทั้งสามแห่งก่อนที่จะมีการย้ายจริงอีกครั้งในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ครับ
คณะทำงานจัดระเบียบรถตู้โดยสารสาธารณะได้ร่วมกันตรวจสอบพื้นที่ภายในสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิด
ตามแผนการจัดระเบียบรถตู้ผู้โดยสารหมวดสอง
ที่วิ่งให้บริการเส้นทางกรุงเทพต่างจังหวัด
ระยะทางไม่เกินสามร้อยกิโลเมตร
มาให้บริการที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพทั้งสามแห่ง
แบ่งเป็นรถตู้โดยสารสายเหนือและสายตะวันออกเฉียงเหนือ
ก็จะย้ายไปจอดในพื้นที่สถานีขนส่งหมอชิด
ส่วนสายใต้จะย้ายไปที่สถานีขนส่งสายใต้ใหม่
และสายตะวันออกนะคะจะย้ายไปที่สถานีเอกมัยค่ะ
เรื่องนี้นะคะรองผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่
รักษาพระองค์ในฐานะประธานคณะทำงานจัด
ระเบียบรถตู้โดยสารสาธารณะยืนยันว่า

จะย้ายผู้โดยสารจะย้ายผู้ประกอบการรถตู้โดยสารทั้งหมด
ท่านกันค่ะ ผลการตรวจพื้นที่ในวันนี้ที่ หมอชิดก็มีพื้นที่ที่รองรับ ที่มีความพร้อมนะครับที่จะสามารถที่จะ รองรับรถตู้ที่จะเข้ามาในในพื้นที่ได้ครับ
โดยในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะคะ
คณะทำงานก็จะมีการประกาศให้ผู้ประกอบการรถตู้โดยสารสาธารณะ
ได้มีการรับทราบแผนการย้ายรถตู้
ก่อนที่จะทดลองย้ายการให้บริการก่อนในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้
จากนั้นก็จะมีการย้ายจริงคือวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ค่ะ

ก็จะมีการขอความร่วมมือให้องค์การ
ขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขอสมก.
จัดรถเมย์ปรับอากาศ สิบห้า คัน
วิ่งรับส่งผู้โดยสารจากอนุสวรีชัยสมรภูมิ
ไปที่สถานีขนส่งทั้งสามแห่ง

ขณะที่ผู้ใช้งานเว็บไซต์พันทิพย์ค่ะ
ได้มีการตั้งกระทู้สอบถามความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย
โดยผู้ใช้บริการรถตู้ก็ยังคงมีความเห็นที่แตกต่างกันนะคะ

ให้เหตุผลว่าสถานที่จอดเดิมก็สะดวกสบายอยู่แล้ว
เพราะว่าเชื่อมโยงกับรถไฟฟ้า
ส่วนคนที่มองว่าเห็นด้วย
เพราะว่าจะทำให้การจราจรโดยรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินั้นคล่องตัวมากขึ้นค่ะ